แต่ว่าข่าวแรกของเรานะคะไปอัปเดตดีกว่าเนาะ
ค่ะสำหรับพี่เอสุภาชัยนะคะได้ออกมาโพสต์ถึงรายละเอียด
กำหนดการจัดงานศพของแตงโมนิดา
ซึ่งจะจัดขึ้นในวันอังคารที่ ยี่สิบสี่ พฤษภาคมนี้ค่ะ
โดยพี่เอนะคะได้โพสต์เป็นคลิปวิดีโอที่เรียงร้อยจากภาพนิ่ง
ประกอบเพลงจากนี้ไปจนนิรันดร์ซึ่งเป็นเสียงร้องของแตงโมค่ะโดยรายละเอียดของกำหนดการเขาบอกเอาไว้ว่า
จังหวัดปฐุมธานีซึ่งเป็นที่เดียวกับที่จัดงานศพคุณพ่อโส โดยทางเจ้าภาพนะคะ
ได้มีการกำหนดมาตรการในการป้องกันโควิด สิบเก้า ด้วยการขอสงวนสิทธิ์ผู้ร่วมงาน
ว่าจะเป็นเฉพาะคนในครอบครัวญาติและบุคคลใกล้ชิดที่ได้รับเชิญเท่านั้นนะคะ
และจะมีการตรวจ เอ ที เค ที่บริเวณหน้างาน รวมถึงถ่ายทอดสดบรรยากาศผ่านงาน ยูทูบ
ก็ได้โพสต์ภาพความทรงจำที่มีร่วมกันเป็นภาพสีขาวดำที่คุณแตงโมเนี่ย
จากนั้นค่ะคุณเบิร์ตก็ได้โพสต์คลิปวิดีโอตอนที่คุณแตงโมยกเค้กมาเตอร์ไพรส์วันเกิดเมื่อปีที่แล้ว
เป็นความทรงจำที่ทั้งคู่เนี่ยมีรอยยิ้มให้กับกันดูแล้วก็ทั้งอบอุ่นแล้วก็คิดถึงคุณแตงโมเลยนะ
คุณผู้ชมนะ ใช่นะคะก็รอติดตามได้นะคะกับบันเทิงไทยรัฐวันที่ยี่สิบสี่นะคะก็ส่งแตงโมสู่สวงสวรรค์ค่ะ
คุณผู้ชม พี่แจ๊คก็จะไปเกาะติดบรรยากาศมาฝากคุณผู้ชมอย่างแน่นอนนะคะ